เทศบาลเมืองน่านผุดไอเดียใหม่ไรเดอร์อีป้ออีแม่ส่งข้าวส่งน้ำให้ประชาชนกลุ่มเปราะบางที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือ
โดยนายสุรพลเทียนสูตรนายกเทศมนตรีเมืองน่านเปิดเผยว่าจากการสำรวจข้อมูลประชากรในพื้นที่ยังพบว่ามีประชาประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือโดยเฉพาะอาหารและปัจจัยในการดำรงชีพจึงได้จัดโครงการขึ้น
โดยแหล่งงบประมาณมาจากการจัดทำผ้าป่าสามัคคีของกลุ่มสตรีเทศบาลเมืองน่าน เบื้องต้นระดมทุนได้ราว หนึ่งแสน บาท เป็นค่าวัตถุดิบปรุงอาหารได้ตลอดทั้งปี
เริ่มต้นโครงการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมา และยังมีแนวโน้มที่จะขยายการให้ความช่วยเหลือด้านอื่นๆตามความเหมาะสมต่อไป